อากาศเมื่อวานสำหรับในการเดินทางกลับบ้านช่วงเย็นฝนกระหน่ำเนี่ย
ในการเปิดตัวการเผชิญหน้ากันนะครับ
ไปติดตาม การโหมโรงก่อนการแข่งขันครั้งนี้ครับ
เปิดตัวคู่เอกครับอีรานดีแอสนอกจากออกมาแล้วเนี่ย
ซ้อมโชว์สื่อนิดหน่อยครับ อาจจะไม่ได้ปล่อยของแบบ เต็มกำลังมากนะครับ
คงไม่น่าถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเก็บร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามากกว่านั้น
เอาไว้โชว์ในวันที่ หก ตุลาคมเพื่อนน้องอีรานดีแอสครับ
และวินาทีในการเผชิญหน้ากันนะครับ
ระหว่างศรีสะเกดกับอิราเดแอสซึ่งล่าสุดนั้นขยับขึ้นมาเป็นรองแชมป์โลกอันดับสิบสอง
ช็อตที่ทุกคนรอคอยโอ้โหเหมือนต่างประเทศเลยครับ

ของเราก็ไม่หลบเหมือนกันนะครับ
ของเราก็ซ้อมดีสุดเหมือนกันนะครับ
ชั่น แล้วเจ้าตัวก็บอกนะครับศรีสะเกษเนี่ยบอกว่า
มั่นใจนะครับขีดเส้นตายอีรานดีแอส
แล้วก็จะไม่ทำให้แฟนผิดหวัง

เป็นมวยที่ จะจังหวะฝีมือแล้วก็เป็นมวยที่เก่งเหมือนกันนะครับผมไม่คิดว่า ไม่ผมผมก็ไม่คิดว่าเขาจะจะชนะผมครับเขาก็ฟิตเหมือนกันครับ เขาบอกว่าเขาจะใช้ความ
ภายในยกแปดนะครับไม่เกินยกแปดเจ้าตัวบอกว่าในวันเสาร์ที่จะถึงนี้เนี่ย
มันจะไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
แล้วก็ยังมีน้องโอไก่ย่างห้าดาวนะครับอดีตยอดมวยไทย
เพชรมรกฏวอสังประภัยนะครับสิงห์ทองน้อยปอเตลกุลแล้วก็เพชรดำไก่ย่างห้าดาว
นี่ของดีทั้งนั้นเลยนะครับยอดมวยไทยนะครับมาโชว์กันให้เห็นเลยครับ
แฟนที่อยากไปเชียร์แชมป์โลกนะครับแล้วก็นักสู้ไทย
ไทยรัฐก็มีส่วนลดพิเศษนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
เมื่อใช้โค้ดวันไทยรัฐนะครับสีเหลืองบนหน้าจอนะครับ
ก็แสดงโค้ดนี้ไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็เปิดหน้าจอไทยรัฐ
ติดตามการถ่ายละสดได้ตั้งแต่เวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ